มาดูความเคลื่อนไหวที่สหรัฐนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดักฟังโทรศัพท์ของผู้นำสหรัฐครับ
เพียงเพราะว่าเขาไม่ยอมใช้โทรศัพท์มือถือของธรรมเนียบขาว

โดยเครื่องแรกไว้สำหรับโทร และเครื่องที่สองไว้สำหรับใช้แอปพลิเคชันต่างๆ
ระบุว่าเขาใช้เครื่องนี้มากที่สุด และนั่นก็นำมาซึ่งเรื่องที่น่ากังวลที่สุด
แต่ประธานาธิบดีทรัมป์เมินเฉย แถมยังละเลยข้อกำหนดความปลอดภัยที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐ
ประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาปฏิเสธรายงานชิ้นนี้ โดยเขาทวิตข้อความย้ำว่าที่ผ่านมาเขาแทบจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่
โดยส่วนใหญ่จะสื่อสารผ่านโทรศัพท์บนโต๊ะที่ทำเนียบขาวเป็นหลัก และมองว่านี่เป็นเพียงข่าวปลอมเท่านั้น
เช่นเดียวกับจีนที่ออกมาตอบโต้รายงานข่าวดังกล่าวว่าเป็นข่าวปลอมเช่นกัน
โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนยังกล่าวด้วยว่า คนที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาน่าจะได้รับรางวัลออสการ์ เพร
พร้อมกับกล่าวติดตลกว่าหากคิดว่าไอโฟนไม่ปลอดภัย
แม้รายงานข่าวนี้เกิดขึ้นในช่วงที่สหรัฐกำลังมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับทั้งจีนและรัสเซีย
แต่ในความเป็นจริงแล้วความกังวลถึงการสอดแนมข้อมูลโดยต่างชาติในสังคมอเมริกันมีมานานแล้ว
และก่อตัวมากขึ้นในช่วงที่ประธานาธิบดีทรัมป์เป็นผู้นำ
นับตั้งแต่ความกังวลเกี่ยวกับการปั่นข้อมูลในโลกออนไลน์ที่ถูกระบุว่ารัสเซียอยู่เบื้องหลังจนทำให้นายโดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้งสหรัฐ
ไปจนถึงการแบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากจีน รวมทั้งแบรนด์โทรศัพท์ชื่อดังอย่างหัวเว่ย
เพราะเชื่อว่ามีความเสี่ยงทำให้ข้อมูลรั่วไหลโดยเชื่อมโยงไปถึงรัฐบาลจีน
และกรณีล่าสุดที่เป็นข่าวเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าทางการจีนลักลอบฝังชิปขนาดเล็ก
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน